ส่วนที่น้ำแข็งจะเล่าเนี่ยที่โรงพยาบาลเลยคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่ที่เขาช่วยเหลือคนไข้คือเขาก็เดินมาใช่ป่ะ
แล้วปรากฏว่าพนักพนักงานส่งของเอกชนอะ

เสื้อส้มเป็นพนักงานส่งของเอกชนคุณผู้ชม
ตอนแรกเขายืนอยู่ตรงเหมือนกับห้องจ่ายยา

เหรอหรือไง ก็ไม่รู้ไง แล้วพอเขาเห็นหน้าเจ้าหน้าที่ที่คอยช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ย
เขาเดินปรีไปแล้วก็ไปชกเลยอะค่ะนี่เกิดขึ้นเมื่อสามวันก่อน
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะงงสิคะเราก็เลยต้องไปคุยกับฝั่งคนเจ็บที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่โดนต่อยหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าพี่ตอนนั้นผมไม่ทันระวังตัวเลยอะคือผมเห็นเขามองหน้าผม
ผมก็มองกลับไปมันมีช็อตที่มองถูกไหม แล้วผมมาถึงเขาซัดมาผมร่วงเลย ใช่
ไม่รู้พี่แต่ผมมารู้ทีหลัง
ผมมารู้ทีหลังว่าแฟนสาวของพี่เสื้อส้มคนนั้น

เอาเหรอ มันเคยคุยกันป่ะเคยคุย

ใช่แล้วคนส่งของเนี่ยคือมาหาแฟนอยู่หรือเปล่า

ว่าเหมือนพี่ดอมว่าเหมือนพี่เบิร์ตเลย

แต่ก็คือเป็นคนที่ร่วมงานอยู่โรงพยาบาลเดียว

ตำรวจบอกว่าให้ผมเอาใบรับรองแพทย์มา

เนี่ยพนักงานส่งของเสื้อส้มคนนี้มาสอบปากคำ

เห็นไหมกี่ข่าวแล้วอะคะคุณผู้ชม
ตั้งแต่เปิดรายการมาเนี่ยเจ็ดโมงจนถึงตอนนี้
จู่เดินมาต่อยจู่เดินมาซัด